จะเห็นว่าเวลามีเรื่องกันเป็นเด็กเป็นแก๊งวัยรุ่นมองหน้ากัน

แต่เหตุการณ์นี้ค่ะน้องเบียร์เด็กผู้หญิงนะอายุเจ็ดแปดขวบเองค่ะ

น้องเกิดอะไรขึ้นให้น้องเล่าค่ะ
โดนอะไรอะ เบียร์เป็นจั่งใดใส่เบิ่งดูตา
เป็นหยังเขาคือเฮ็ดอีหล่า เขากินน้ำแล้วเขากินน้ำอยู่ก็เลยมองหน้า มองหน้าเขาซื่อๆนะ
โอ้ยคุณผู้ชมคุณผู้ชมไม่ได้ฟังผิดค่ะ
ลุงของน้องเบียร์เตะน้องเบียร์เพราะอะไร ทำไม
คือลุงกำลังกินน้ำแล้วน้องมองหน้า
นี่ไงน้องมองหน้าลุงแล้วลุงไม่สบอารมณ์หรือยังไง
ไม่รู้น้องนั่งอยู่นะแล้วลุงเดินมาเตะเข้าที่ตรงนี้เป็นหยังเขาคือเฮ็ด
ตรงตาตรงโหนกแก้มบวมแบบนี้ค่ะ
ญาติเนี่ยนะบอกว่าถ่ายคลิปมาลงโซเชียล
บอกว่าถามหลานกี่ทีหลานก็พูดแต่คำเดิม
แต่ตอนนี้กลัวเหลือเกินกลัวน้องเบียร์วัยแปดขวบจะไม่ ปลอดภัย มาเตะหนู
เราคุยกับแม่ของน้องนะแม่ทำงานอยู่กรุงเทพ
นี่เพิ่งจะเอาน้องเบียร์มาฝากให้ยายเลี้ยงที่อุดรได้สักสี่เดือนเองค่ะ
พอมารู้ว่าลูกโดนแบบนี้เนี่ยแม่ยอมรับไม่ได้หรอก
แม้ว่าคนที่ก่อเหตุจะเป็นพี่แท้ของแม่เพราะมีศักดิ์เป็นลุงไง

เนื่องจากว่าลุงหรือว่าในขวัญเนี่ยนะ ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วย
แล้วเขาก็มีพฤติกรรมรุนแรงพฤติกรรมมันก็หนักข้อมากขึ้นทุกวันค่ะ
บางทีถือไม้ถือคราดเดินไปไล่ขู่จะทำร้ายชาวบ้าน
ทีนี้แม่บอกเลยเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้นะ
ทีนี้คุณผู้ชมเราไปถามเราไปถามพี่สาว ของผู้ก่อ เหตุ คือนางจันก็มีศักดิ์ก็เป็น ป้าของเด็กด้วย นะคะเ ขาเล่าให้ฟังว่าน้อง ชายเนี่ยในขวัญเชื่อว่าเป็น เกี่ยวกับ เรื่องผีโอ้ แล้วก็ สักไหม สักยันต์ แม่นบ่ แกสักยันต์บ่
คนนี้นะนะ ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไม่ได้เสพยาก็แค่ดูดยาเส้นแค่นั้นเองแต่ดูดแบบมวนต่อมวนเลยนะ ส่วนที่น้องชายน่ะอาละวาดไปทำร้ายแม่ทำร้ายหลานเนี่ยโอ้นั่นน่ะโดนผีปอบเข้าสิงไม่ใช่ผีของยาเสพติดหรอกเป็นผีปอบเพราะเคยไปเรียนวิชาอาคมตอนบวชเป็นพระหลายปีก่อนสึกออกมาปั๊บเนี่ยอากาอืม รก็เลยเป็นแบบนี้บางคนก็บอกเหมือนคนบ้า
ไม่ทำอะไรยิ้มอยู่คนเดียวหัวเราะอยู่คนเดียวอย่างวันพระเนี่ยขวัญมันก็ของขึ้นเหมือนกับมีปอบเนี่ยมาเข้าตลอดเลยอะคุณผู้ชมแต่ยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรเข้าสิงก็ตามแต่เรื่องของการทำร้ายร่างกายตำรวจก็ต้องดำเนินคดีนะคะตำรวจสภ.หนองหานเนี่ยไปคุมตัวในขวัญมาสอบที่โรงพักนี่อยู่ท้ายรถกระบะที่ลูกศรชี้ชี้อยู่นะคะอยู่ด้านหลังนั่นนะคะก็เอาตัวในขวัญเนี่ยไปที่โรงพักแล้วก็ไปสอบปากคำดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป